สมันตรีวันสวาสดีเว้นสวาเวลาวุธคาวัตตาวุธคาวัตตาวุธคาวัตตาวุธคาวินาโยวันนวนโอสุศาราทุกษ์มารัง
ฟังไม่ชัดให้มันรู้ไป อ้าปากกว้างสักขนาดนี้ ใช่

เสียงเจ้ยแจ้วกล้องกังวาน
คล้ายกับเวลาคุณครูให้ท่องสูตรคูณก่อนเข้าห้องเรียน

เด็กที่เป็นเนรเนี่ยเขาตั้งใจไปบวชเรียนใช่ไหม

เขาก็ตั้งใจค่ะคุณเห็นไหมคะแต่ละโห
แต่ละรูปนะมีความตั้งอกตั้งใจมากเลยนะคะ
เอาล่ะรับพรจากเนรท่านไปนะจ๊ะ
สามเณรน้อยทั้งสองรูปที่เห็นอยู่นี่มีชื่อว่าสามเณรชิและสามเณรยู
อายุเพียงแค่แปดขวบกับเก้าขวบเท่านั้นเอง
อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสวรรคโลกประชาสรรค์
ซึ่งในตอนนี้นะคะสามเณรทั้งสองรูปเนี่ย
บวชเรียนศึกษาธรรมะในช่วงปิดเทอมอยู่ที่วัดเด่นกระต่าย
หรือว่าวัดป่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
โดยทุกเช้าสามเณรชิและสามเณรยูเนี่ย
ก็จะออกตามหลวงพี่โจ้ซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยง
ออกไปเดินบินทบาทในตลาดสดสวรรคโลกแบบนี้
แต่ที่สร้างความประทับใจให้กับญาติโยมสุดก็คือการให้ศีลให้พร
ที่เสียงดังฟังชัดแบบที่เราได้ยินกันไป
ญาติโยมที่สูงอายุนะคะหูตาเริ่มจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
ฟังไม่ค่อยถนัดว่าพระท่านสามเณรท่านให้ศีลให้พรว่ายังไง
พอฟังปุ๊บโอ้โหชัดแจ๋วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ปั๊บทันที

ก็เลยทำให้สามเณรทั้งสองเนี่ยเป็นที่ประทับใจของชาวบ้าน
ย่านตลาดสดสวรรคโลกมากเลย
อารมณ์เหมือนพกเครื่องเสียงไปด้วย
ถูกต้องเครื่องกระจายเสียงเลยนะคะ

ถูกต้องรับพรสาธุกันไป
ไปสอบถามหลวงพี่โจ้หน่อยพระพี่เลี้ยงนะคะ

หลังจากที่สามเณรชิและสามเณรยูมาบวชเรียนในช่วงปิดเทอม
ก็ได้มาจำวัดอยู่กุฏิเดียวกับอัตมานี่แหละ
และทุกเช้านะก็จะออกมาบินทบาทที่ตลาด
ส่วนสามเณรชิและสามเณรยูให้ศีลให้พรเสียงดังฟังชัดนั้น
สามเณรทั้งสองทำเป็นปกติเป็นประจำทุกวันแบบนี้อยู่แล้ว

มาบวชเรียนแล้วก็ต้องสวดบทตั้งใจท่องบทสวดมนต์ให้ได้
พอสวดได้แล้วก็ท่องอย่างเต็มที่เสียงดังฟังชัด

คือเด็กเนี่ยนะในช่วงปิดเทอมเนี่ย
บางคนคุณพ่อคุณแม่ก็จะส่งไปบวช
จะได้ไปศึกษาพระธรรมในช่วงปิดภาคเรียน

จะได้แบบว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้ด้วย
แล้วสามเณรทั้งสองรูปนี้ตั้งอกตั้งใจเลยนะ
ตั้งใจศึกษาธรรมะอย่างดี